อยู่ที่เราจะเชื่อเราจะมองทุกอย่างเราเป็นคนกำหนดเอง

เริ่มไปดูที่นครศรีธรรมราชกันก่อนคุณผู้ชมไปที่สารแดงอันนี้
คนใต้เรียกว่าล่าน้ำแดงล่าน้ำแดง

น้ำแดงอยู่ที่ริมถนนสายนาบอนช้างกลางอำเภอช้างกลาง
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะที่สะดุดตาก็คือเนี่ยฮะ
สาลาน้ำแดง มีชุดนักเรียนเสื้อผ้ากางเกงกระโปรงแดง
แว้นเต็มไปหมดนะฮะเหมือนกับร้านขายเสื้อผ้า
ในสาราเนี่ยนะมีสารเพียงตาตั้งไว้สี่หลังมีทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้
จำนวนมากรวมทั้งน้ำแดงอีกเป็นร้อยขวดก็เลยเรียกว่าลาน้ำแดง
น้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยสาราน้ำแดงเนี่ยนะฮะนายวิราชัยเหลืองวิริยยานอายุหกสิบสองปีบอกว่า
สาราน้ำแดงแห่งนี้พ่อเขาเป็นคนสร้างขึ้นมายี่สิบปีก่อน
เพราะมีชาวบ้านฝันเห็นวิญญาณของเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง
วนเวียนเร่ร่อนอยู่แถวนี้ขอมาเข้าฝันนะขอให้มีการตั้งสารเพียงตาให้อยู่หน่อย
นับจากนั้นมาก็มีการตั้งสารเพียงตาเป็นสาราน้ำแดง
แล้วก็มีคนไปขอโชคลาภอ้าวถูกรางวัลกันยกใหญ่ต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน
พอคนที่ไปขอและถูกก็ต้องนำชุดนักเรียนไปแก้บน
ซึ่งก็คาดว่าวิญญาณเด็กเนี่ยอยากจะเรียนหนังสือหรือเปล่าก็เป็นไปได้เพราะว่าตอนที่
เข้าฝันคือเด็กสองคนเนอะ เอาก็ไม่รู้เหมือนกันก็เป็นชุดเนี่ยขาวแดงแบบนี้ สิฮะเดิมก็มีศาลเพียงตาหลังเดียวแต่พอมีคนบนแล้วชนะชนวัวบ้างได้เงินล้านมาบ้างก็เลยไปสร้างศาลเพียงตาให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนตอนนี้สี่หลังแล้วครับ ทำไมไม่เอาหนังสือไปให้เขาล่ะ แล้วน้องจะไปโรงเรียนที่ไหนล่ะมีชุดให้แล้วนั่น
เยอะขนาดนี้มีเด็กๆเยอะขนาดนี้ก็เปิดเป็นโรงเรียนย่อมๆได้เลยนะคะ วันหลังลองเอาหนังสือไปแก้บนดู แต่เขา เฮ้ยแต่ชาวบ้านบอกว่าอืมแม่นนักแล่แม่นนักแล่
แต่ว่าเราเขาไม่ได้บอกอะไรมานะ เอออันนั้นลองนับดูค่ะ
มีกี่ชุดลองนับเข้าไป เออแต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าก็ สี่สารเนอะ
แล้วแต่ความเชื่อกันแล้วกันเพราะว่าตัวเลขมันก็มีศูนย์ถึงเก้านั่นแหละค่ะ
คุณผู้ชมดูอยู่ถ้าเกิดไปแล้วมีอะไรเห็นเห็นก็ส่งไลน์มาได้อืม
สระน้ำหนองตะเคียนที่ตำบลโบดอำเภอพิมายนครราชศรีมากันหน่อย
สระน้ำโบราณนี้เนี่ยอายุมันหลายร้อยปีแล้วนะคะอยู่ในพื้นที่กว่าสามสิบไร่
เขาบอกว่าปกติน้ำไม่เคยแห้งเลยแต่ว่าปีฝนทิ้งช่วงที่ผ่านมาน้ำแห้งขอดค่ะ
แล้วก็เลยทำให้มีต้นตะเคียนโบราณที่กลายเป็นหินกว้าง สี่สิบ เซนติเมตร สูง สามสิบ เซนติเมตร
มันโผล่ขึ้นมาอารมณ์น้ำลดต่อผุดนะคะแต่อันนี้เป็นต้นตะเคียนที่อยู่มานานจนมันกลายเป็นหินไปแล้ว
เขาบอกว่ามีเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นด้วยชาวบ้านฮือฮากันใหญ่มีหน้าผู้หญิงแก่ปรากฏที่ต้นตะเคียน
เห็นไหมอะ เห็นไหมอะ ไม่เห็น เห็นแต่คนเฒ่าคนแก่ตอนเนี้ยเออเขาบอก
นางวาสุพินสงสแก่วัยห้าสิบสี่ปีบอกว่าชาวบ้านเขามาดูแล้วก็ถ่ายรูปต้นตะเคียนไป
พอเปิดให้เธอดูเธอบอก นี่ไงเห็นหน้าไหม นี่นี่นี่ไง เออเห็นแล้ว
เมื่อกี้เห็นไหมทางซ้ายอะเธอบอกว่านั่นแหละเธอเห็นหน้าผู้หญิงแก่ผมสีขาว
ต้องเป็นดวงวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนที่สิงสถิตอยู่แน่เลยอะดอกไม้ก็มาทูบเทียนก็มีกราบไหว้กันไป
เอาแป้งมาทาถูขอโชคขอลาบกันตามความเชื่อเขาบอกว่าเดี๋ยวจะย้ายต้นตะเคียนโบราณเนี้ย
ไปเก็บไว้ที่วัดตะเคียนงามกันด้วยนะคะก็ อ่าเมื่อกี้คงเห็นกันแล้วเนอะ
เราไม่ต้องบอกแล้วมั้ง ก็เห็นแหละ เขาเห็นเหรอเห็นชัดเลยเหรอ
ตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์ที่อำเภอวิเศษชายชาญนะฮะที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
นะฮะอายุกว่าเจ็ดสิบปีแล้วนะฮะไม่ใช่สิ นายเสวกสารบัวเป็นชาวอุทัย
เขาบอกว่าเขาเนี่ยอายุเจ็ดสิบปีเขาเนี่ยนะจ้างนางรำกรองยาวมาแก้บน
แล้วก็ยังทำบุญเลี้ยงพระด้วยหลังจากงวดที่แล้วเนี่ย
ถูกรางวัลได้โชคมาหลายแสนบาท อืม นะฮะแล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นพิธี
ก็พากันไปส่อง น้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์เห็นกันไปจะเลย
เดี๋ยวรอดูภาพสิเห็นอ่างน้ำมนต์เป็นเลขอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนะฮะ
ช่างภาพเขาก็พยายามจะเก็บมาให้แหละแต่ว่า
ตอนนี้นับจำนวนนางรำไปก่อน
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวชาวบ้านนะที่ไปร่วมพิธีนี้
ก็จะเอาเลขในอ่างน้ำมนต์นี่แหละไปเสี่ยงโชคเผื่อจะได้เงินแสนเหมือน
ทางด้านของคุณลุงเสวกเขาบ้างนะครับ
อันนี้ก็เอามาฝากกันเนอะ

เป็นการออกสลากินแบ่งรัฐบาลนะครับ